ยังไม่จบนะคะประเด็นเรื่องของหวยสามสิบล้าน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะสี่มิถุนายนที่ผ่านมาสารชั้นต้นสารจังหวัดกาญจนบุรี
ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็มาให้สัมภาษณ์สื่อประโยคหนึ่งที่สื่อถามไปที่หมวดจรูน
ว่าจะฝากอะไรถึงครูปรีชาไหมจำได้ใช่ไหมคะ
เลวโดยสันดาลการศึกษาก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อันนี้อันนี้ฝากไปที่ครูปีชา โอ้โหแต่แต่นักข่าวก็พยายามไปถามครูปีชาว่า ใช่
เอาครูจะจบไหมจะไปยังไงต่อครูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาคสอง
เอาจริงนะตอนแรกก็คุยกันตั้งแต่ก่อนสารตัดสินแล้วนะว่า

หมวดจรูนจะฟ้องกลับครูปรีชาไหม
หมวดจรูนบอกว่าไม่ฟ้องให้มันจบไปตามนั้นเถอะ
ต่างคนต่างอยู่เถอะไม่ไหวแล้ว

เหนื่อยแล้วเขาอยากใช้เงิน เออแต่อีก
ฟังเนี่ยยังยังขอไปอีกขอภาคสองอีก
เออเรื่องมันกลับตลปัดมากเลยอะ
นี่แหละประโยคนี้แหละคนเลวโดยสันดาล

ทำให้ครูปรีชาไปฟ้อง

เรียกเงินค่าเสียหาย๓แสนบาท

คุณผู้ชมเป็นเฟซบุ๊คของทนายตั้ม
หรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะคะบอกว่า

ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
เรียกเงินค่าเสียหายสามแสนบาท

ตามหมายสารพบว่าครูปีชายื่นฟ้อง

วันเดียวกับที่สารอ่านคำพิพากษา

เพราะว่าสารไม่เชื่อว่าครูปีชาซื้อหวยมาจริง

ไปที่ทนายตั้มได้รับคำชี้แจงบอกว่า
เรื่องมันกลับตลปัดไปกันหมดเลยอะ

ที่จะต้องเป็นคนโกรธแค้นโกรธแค้น

คือจริงแล้วหมวดจรูนต้องฟ้องหมินประมาทครูปีชา
ด้วยซ้ำไปที่ไปกล่าวหาว่าเขา

ทนายตั้มบอกว่าเนี่ยคุณลุงเนี่ยคุณลุงจรูนพยายามข่มอารมณ์อโหสิกรรมให้กับครูปรีชา
แต่ตัวครูปรีชาเองยังไม่จบยังไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจ

ทีนี้ไปดูในคำฟ้องบรรยายนะคะ

เนื่องจากว่าวันที่สามมิถุนายนหมวดจรูนไปตอบคำถามผู้สื่อข่าว
ทางสถานีโทรทัศน์หลายช่องกรณีที่มีการนัดฟังคำพิพากษาคดี
ในวันที่สี่มิถุนายนช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวไปถามหมวดจรูน
ตรงนี้แหละไปถามหมวดจรูนว่าจะฝากอะไรถึงครูปีชาไหมคะ
หมวดจรูนตอบว่าไม่ต้องฝากละครับผมว่านะคนที่เลวโดยสันดานการศึกษาเนี่ย
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนี่แหละค่ะโค้ดคำพูดของหมวดจรูนนี่มาแหละ
เป็นประเด็นเลยครูปีชาเอามาฟ้องครูปีชาบอกว่าถึงแม้ว่าไม่ได้ระบุชื่อ
แต่อันนี้มันเป็นการหมินประมาทโดยการโฆษณาก็เลยตัดสินใจฟ้องหมวดจรูนนะคะ

ใช่เรียกค่าเสียหายสามแสนบาทแล้วก็ให้ขอขมาเจ็ดวันด้วย
อันนี้ไม่กล้าคิดเลยเหมือนกันนะว่าถ้าหมวดจรูนจะฟ้องกลับเนี่ยเขาจะเรียกเท่าไหร่
นั่นสิครับน่าจะมากกว่านี้เยอะนะฮะก็ว่าไปตามนั้น
ก็รอให้ทางด้านของคดีเขาว่าไปตามกระบวนการแล้วกัน ใช่ค่ะ